ไปเข้าตลาดดีกว่า
มีตับให้กินไหมไปดูสิ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงคงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ

ผักกาดขาวค่ะอยู่ที่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
โอ้ยหิวไส้ไม่มีไส้ให้กินเลยในตลาดเนี่ย